เพราะหนุ่มใหญ่คนนึงเขาเรียกช่างให้มาขุดบ่อบาดาน
ทีนี้ขุดกันไปขุดกันมาไม่รู้อีท่าไหนอะ
มันไปล้ำอยู่ในที่ของเพื่อนบ้าน
ก็สร้างความไม่พอใจให้กับเจ้าของที่ดินนะคะ
ลูกชายของเจ้าของที่ดินเนี่ยมาต่อว่าเกิดความแค้นนะคะ

ทีนี้เอาปืนพกสั้นไปด้วยไปขู่ยิงหลายนัด

ด้วยปืนลูกซองหลายนัดเหมือนกันดับสยอง
ล่าสุดมือปืนเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วค่ะ
ตำรวจสภ.ทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
เลขที่ เจ็ดสิบสามทับสอง หมู่สี่ ตำบลคูแระ อำเภอทุ่งใหญ่
ข้างบ้านเนี่ยไปพบศพนายประโยคจันส่องแสงอายุห้าสิบสองปี
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่หน้าอกสามนัด
ร่างพรุนนับรูกระสุนได้เนี่ยก็ยี่สิบกว่ารูนะคะยี่สิบรู
ผู้ตายเนี่ยสะพายกระเป๋าสีดำติดตัวภายในพบกระสุนปืนจุดสามแปด แปดนัด
ใกล้กันก็ยังพบปืนพกสั้นจุดสามแปดตกอยู่ในตกอยู่ด้วย
ภายในรังเพลิงเนี่ยมีกระสุนบรรจุหกนัดถูกยิงออกไปแล้วห้านัด
เหลืออีกหนึ่งนัดยังไม่ได้ยิงค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังพบปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสอง สิบนัดกระจายเกลื่อนพื้นที่
เจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจสอบภายในบ้านไปพบปืนลูกซองยาวอีกหนึ่งกระบอก
มีผ้าขาวม้าเนี่ยห่อเอาไว้อยู่ในห้องครัว
ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกวานนี้ค่ะ
ซึ่งนางสุจินบุญทองภรรยาของผู้ตายก็ให้การนะคะว่า
วันที่สิบหกสิงหาคมวันศุกร์เนี่ย
ลูกเลี้ยงติดต่อช่างให้มาขุดเจาะบ่อบาดาน
แต่ช่างเนี่ยดันเจาะล้ำเข้าไปในที่ดินของนายสมศักดิ์คงหวัง
น้องชายของเธอที่อยู่พื้นที่ติดกันค่ะ
นายสมศักดิ์ก็เลยบอกให้นายประโยคผู้ตายเนี่ยบอกไปขุดที่อื่น
ประกอบกับช่างเจาะหาน้ำบาดานไม่เจออีก
ก็ย้ายพื้นที่ขุดเจาะหาน้ำบาดานไปเรื่อย
ทีนี้ต่อมานายนาราธิบคงหวังวัยยี่สิบแปดปี
ลูกชายนายสมศักดิ์พอรู้เรื่องเนี่ยนะคะ
ก็เลยมาสั่งการบอกช่างว่าให้ขุดเจาะตรงนี้ตรงนั้นตามที่เขาบอก

ทีนี้จังหวะนั้นเองเนี่ยลูกเลี้ยงของผู้ตาย
ที่กำลังเจรจากับนายนาราธิบอยู่หน้าบ้าน
นายประโยคเองก็เคืองตั้งแต่คราวก่อนแล้วนะคะ
ที่มาบอกให้เขาไปขุดที่อื่นโวยวงโวยวายกันนะคะ
ก็ตัดสินใจขับรถกระบะออกจากบ้านที่อยู่ไม่ไกลกัน
มาที่บ้านนายสมศักดิ์พ่อของนายนาราธิบ
แล้วเอาปืนจุดสามแปดติดมือมาด้วย
จากนั้นคว้าปืนเดินตรงไปที่หน้าบ้านที่มีคนนั่งคุยกันอยู่ห้าคน
ชักปืนยิงขู่ขึ้นฟ้าสองนัด
ยิงข้างบ้านอีกสามนัดค่ะ

นายสมศักดิ์แล้วก็นายนาราธิบวิ่งเข้าไปในบ้าน
ก่อนที่นายนาราธิบจะคว้าปืนลูกซองยาวยิงสวนออกมาหลายนัด
จนถูกนายประโยคเนี่ยพรุนไปทั้งร่างเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
หลังก่อเหตุนายนราธิปก็หลบหนีไปบ้านญาติ
อยู่ในเขตอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่นะคะ
ล่าสุดนายนราธิปผู้ก่อเหตุก็เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจสภ.ทุ่งใหญ่แล้ว
หลังญาติเนี่ยติดต่อขอเข้ามอบตัว
ในที่สุดแล้วผู้ก่อเหตุกับผู้ตายเป็นเครือญาติใกล้ชิดกันด้วย
และที่เขาทำไปเนี่ยเพราะว่าปกป้องนายสมศักดิ์พ่อแท้ๆของเขา
โดยนายสมศักดิ์ก็มีศักดิ์เป็นน้องชายของภรรยาผู้ก่อเหตุนั่นแหละค่ะ
สุดท้ายก็เป็นญาติกันนะคะ